กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นสายป่าน

สอดอคือมาจากใต้เตียงดาราแหละกำลัง
แบบว่าตอนนี้กำลังฮอตมากเลยเกี่ยวกับเรื่องสายป่านใช่ไหม
สามสอที่เป็นดังตอนนี้คือหนึ่งสอเสกโลโซ ใช่แล้วก็สอดอสไตล์คือแบบเน็ตไอดอลที่ทะเลาะกันเลิกกับแฟน อ๋อคุณเสกโลโซ

ก็รอฟังอยู่ก็ได้ก็ของณเดชน์เขาไปกุบกิบเขาไปทำใบขับขี่สากลซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างณเดชน์เนี่ย
ถ้าเขาจะขอแบบว่าเป็นส่วนตัวหรืออะไรเนี่ยทาง

เขาก็ไปต่อคิวเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
พระเอกหนุ่มฮอตหน้าใสถึงแม้ว่าจะมีงานลุมแน่นอะไรเนี่ย
เขาก็จะไปทำใบขับขี่สากลเขาจะไปเมืองนอกไง
ตอนนี้ก็ไปแล้วเรื่องสำคัญกับเอกสารราชการต่าง
ณเดชน์ก็ไม่เคยไม่เคยจะใช้อภิษฎหรือว่าขอให้ใครมาให้อภิษฎอะไรนะฮะ
คุณแม่แก้วแม่ของณเดชน์เนี่ยก็เห็นโพสต์ภาพ
ตอนที่ณเดชน์รอทำคิวใบขับขี่ได้หมายเลขห้าสามนะฮะ
เป็นรถยนต์แบบสากลที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ สี่ เขตหนองจอกมินบุรีพร้อมด้วยข้อความว่า
ประเดิมใบขับขี่มินบุรีปลอดภัยไว้ก่อนดีครับ
ขอบอกว่าวันนี้ถึงคนเยอะมากแต่ก็เร็วครับ
ขอชมเจ้าหน้าที่ดูกล้ามณเดชน์สิคะ
จัดการเป็นระเบียบคิวดีมากครับมั่นใจพร้อมบินคืนนี้
ถึงคิวจะยาวแต่ก็เร็วครับสุดยอดจากการจัดระเบียบของการทำใบขับขี่ที่หนองจอก
ขอบคุณครับนอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาชื่นชมมากมายนะฮะนี่
บางส่วนขอโฟกัสไปที่เลขในบัตรคิวเลขห้าสามนะฮะ
นอกจากนี้เขาก็โพสต์นี่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
เขียนข้อความว่าหิวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ธรรมชาติจริง
หลังจากมีภาพดังกล่าวแฟนก็เข้ามา
ใส่ไข่ด้วย เออ ข่าวใส่

หลังตาดีไปเห็นอีก
ตอนนี้ณเดชน์นะคะเดินทางไปรุยหิมะที่แดนญี่ปุ่นแล้ว

หล่อจริงนะณเดชน์ หล่อจริง หล่อสิ ณเดชน์กับพี่ต้อย
เขาออกเดียวกันตอนนี้คือพอตแมนไงดา
ราช่องสามทุกคนจะต้อง น้องบอยปกรณ์

ปั้นจัน เอามาสายป่านสักทีสายสายป่านสักที มันเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเกริ่นก่อน สายป่าน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนางก็เอารูปนางแฟนนางน่ะที่นอนอยู่ใส่บ็อกเซอร์
ปรากฏหนอนน้อยมันออกมาไงเธอ

ทำไมมันจะไม่ใช่ล่ะอีบ้าก็ฉันนั่งดูมาตั้งแต่เช้าแล้วทำไมมันจะ ไม่ใช่ ล่ะ นั่นไง

อะแล้วค่อยเบลออะไรตรงนั้นทำไม คือในที่สุด ก็ไอ้ ตรงนั้นเนี่ยก็คือ ก็ตรงนั้น แหละ

ก็มันหลอกอ้าย แม่เนี่ยเขากำลังถามว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้ไงคือต้อง กางเกงใส่บ็อกเซอร์แล้วมันโผล่ออกมาไงอีบ้า
ถ่ายในมุมไหนที่มันจะเห็นไม่ใช่เอาเอาไม่
เอาแค่ถ่ายมุมเนี่ย ถ่ายจากมุมสูงเธอถือโทรศัพท์อยู่ ถือสองอันแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ ถืออย่างนี้อะผม ถ่ายอย่างนี้แล้ว
นี่มือใครอันนี้ อันนี้มือ ก็มือผู้ชาย
ผู้ชาย มือผู้ชายเล่นโทรศัพท์อยู่ไหม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยเป็นภาพส่วนตัว แล้วเอาลงทำไมอะ ก็ทีแรกไม่เห็นจะให้ดูอะไรบาง แปล เขาถ่ายลง ไอ จี Story ไงคุณแม่เหมือนอะไร
ทำไมก็ถึงไม่ทำเป็นไอ้นั่นเป็นอะไรบุมแมลงอะไรนั่นน่ะ
เขาไม่ทันเห็นเขาคิดว่าเขาตั้งใจจะให้ดูอะไรอย่างอื่น เนี่ยรูปจริงอ้าว

ใช่เหรอวะพี่แล้วมันออกมาทางไหนวะ

นี่ไงเห็นไหมมุมสูงอย่างนี้หนุ่มถืออย่างนี้

แฟนนุ่มของสายป่านเนี่ยชื่อคุณวุฒิ
นันทวุฒิเนี่ยเป็นนักแสดงที่แบบ

ตอนเบรกสี่ป่ะคือไม่รู้ว่า
เช้าเกินไปหรือยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็พลาดอย่างแยงลงรูปแฟนหนุ่มวุฒิ

แล้วก็พาดดันไปถ่ายติดของ

ยิ่งกว่าสร้างบทสร้างวิหารได้เห็นกันไง
ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยลบรูปดังกล่าแทบจะไม่ทัน
นะฮะแล้วก็เมื่อลบรูปดังกล่าวไปแล้ว

ที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวล่าสุด

หรือสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ปานต้องขอโทษอย่างที่สุด
ทั้งหมดเกิดจากความไม่ตั้งใจ

จงเกิดความผิดพลาดของตัวเองของป่านเองเนี่ยนะฮะ
ป่านขออนุญาตชี้แจงดังนี้ค่ะ
อีกอันที่ป่านใช้เล่นกับเพื่อนห้าคน
อันนี้เข้าใจนางเพราะนางก็คงจะมีกลุ่มที่ว่าเล่นกันเอง
กลุ่มพวกนางก็คงจะชอบทำอะไรบ้าๆบอๆกันอยู่แล้ว ก็แสดงว่า
แล้วก็ตั้งเอาไว้นะฮะตั้งเป็นส่วนตัวเอาไว้
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เห็นอะไรทั้งนั้น
สองป่านไม่ทันสังเกตในคลิปสั้นได้บันทึกอะไรไว้บ้าง
เพราะป่านเองก็โฟกัสที่หน้าจอโทรศัพท์ที่อยู่ในมือ
สามทันทีที่รู้ตัวว่าป่านหลุดเลยแล้วอะ

ไม่ก็นางไปพาดลงของตัวเองไง
ตอนแรกนางไม่กะจะเอาลงมาอันนี้แต่ก็คนก็เข้าใจอะ
สวิตช์ไม่ทัน เขาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
หรอกคงแบบลืมตัวฉันเข้าใจ

มันเลิศเนอะมันเลิศนะเธอ
คุณแม่อะไรน่าเกลียดเลิศอะไรงง
เป็นการทำบุญยิ่งกว่าสร้างบทสร้างวิหารเธอ

จริง พี่จะถามว่า status เวลาเขานอนยังไง
ทั้งนี้ปั่นต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่ง

เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนให้ป่านทำอะไรมีสติ

โดยเฉพาะการโพสต์สตอรี่ที่เป็นคลิปสั้น

ไม่เป็นไรหรอกมันก็ผ่านไปแล้ว ไปผ่านไป นี่
ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอเธอ คุณก็จะไปพูด
ฉันไปดูไอจีก่อน ไม่เหลืออะไรแล้ว ลบไปแล้วค่ะ เนี่ยที่น้องเขาบอกไงว่า ก็ลบอย่างโดยเร็ว

เปิดรีสอร์ทอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ตรงเสมิง เป็นแบบว่า
ฉันคุยกับเขาบอกฉันรู้จักกับเขาเขาเปิด
นางเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยเธอ
เสร็จแล้วพ่อพ่อของเด็กผู้ชาย
เป็นคนที่อยากให้ลูกเป็นนักแสดงบู๊วันหนึ่งลูก

เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายแล้วก็เขาก็หน้าตาดี

นางไปเล่นหนังแล้วตอนนั้นไอ้ป่าน

นี่นางก็หน้าตาไม่ใช่บ้าบอ
หน้าตาเด็กพระเอกเลยเด็กสมัยใหม่เลย
หุ่นเหินดีนักมวยหุ่นดีเพราะนางเป็นนักมวย

เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ แต่หน้าคุณแม่เอานี่เลยอะ follow เลยอะ จริงเหรอ นี่เขา

พลาดไปสายป่าน หน้านางกระเทยหิวอย่างเงี้ยจริง ๆ ดูดิ ดูดูดู

รับบอกว่าเลิกกับไฮโซเอยแล้ว

เดี๋ยวกลับมาครับ อะป้องนวัดนะครับ
ก็ได้มีการออกมาบอกว่าเลิกกับทางไฮโซเอยแล้วเนอะ

คือกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพระเอกหนุ่มป้องนวัดนะครับ
หลังที่เจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับว่าได้มีการเลิกคุยกับไฮโซสาวนะฮะ

แล้วก็ดูว่าถ้ารอบนี้เนี่ยจะปล่อยหัวใจให้ว่างเลยทีเดียวนะครับ
งานที่แฟนหลายคนสงสัยนะครับว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะหวงความโสด
เลยไม่อยากรีบมีใครเป็นเจ้าของหัวใจหรือเปล่านะครับ
ล่าสุดนะฮะหนุ่มป้องก็ได้มีการออกมาเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
ตนเองไม่ได้มองว่าจะต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิต
แค่ยังไม่รีบนะฮะมันอยู่ที่จังหวะของชีวิตด้วยแล้วก็หลายอย่างด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้กังวลเรื่องการมีแฟนหรือมีครอบครัว
ส่วนที่คนมองว่าตนเองชอบความสัมพันธ์เงียบคือตนถือกติว่าไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ก็ได้
แต่ก็ไม่ได้ปิดบังใครถามก็บอกนะครับตนเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติมากนะฮะ
แต่ไม่ชอบสไตล์เปิดฉากอย่างเล้าใจ แล้วเดี๋ยวก็เลิก

ไม่รู้เหมือนกันส่วนสไตล์ผู้หญิงที่อยากอยู่ด้วยคือคนที่อยู่ด้วยคืออยู่กันด้วยความสบายใจ
ส่วนที่คนมองว่าตนเองชอบเด็กก็ไม่จริง
จริงอีป้องชอบเด็กอีป้องไม่ชอบคนอายุเยอะ
ได้ชอบเด็กแต่ว่าเขาดันเด็กเอง
บางทีเขาเข้ามาหาเราก่อนก็มีตนว่าเด็กไปก็ไม่ดีเพราะเราโตมากแล้ว
นี่ นั่นไง ความ สัมพันธ์กับ เอย ก็นานๆเจอกันทีนะฮะเราเลิกกันแต่ว่าคุยกันได้แต่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องคุยอะไรกันนะฮะ โอ้ยป้องแอปแอปป้องนี่บางทีเป็นกัญชัยเหมือนกัน เนาะ
แต่ถ้ามีธุระก็ช่วยได้ เรียกว่าขาดแล้วขาดเลยก็ได้ แต่ด้วยความที่เราคบกันไม่นานก็เลยยังไม่มีอะไรมาก
ไม่ชอบเด็กแต่คนที่มันชอบเขาเด็กเองไม่ได้เหมือนยังคุยกันแต่ไม่ค่อยมีเรื่องคุยเอายังไง
ความหวานของทั้งคู่นั้นก็เรียกว่าทะลุทะลวงเลยทีเดียว
ล่าสุดนี้นะคะไปรับประทานอาหารกับคุณแม่ของเบลล่าแล้วนะฮะ
เวียก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วก็แฮชแท็กว่าตกแสงสินะ
ใช่ค่ะเพราะมองไม่เห็นหน้าพี่เวียเลยนะฮะ
เบลล่าก็ลงรูปเดียวกันนะคะ
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะคะความหวานก็
ก็น่าจะผ่านคุณแม่แล้วล่ะไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้นะฮะ
หลังจากที่ลงรูปไปแฟนเข้าไปเม้น
เข้าไปแสดงความยินดีเข้าไปชมเชย
อยากให้ลงรูปแบบนี้ให้ดูบ่อย
บ่อยถึงเขาลงรูปเดี่ยวก็เข้าไปเม้นต์กันเข้าไปอ่านสิ

นี่ก่อนไปอีกข่าวหนึ่งเวลาเราเหลืออยู่พอสมควร
เราไปดูอันสิบดาวเรียกว่าดาววงการมัน
ที่ตอนนี้เขาบอกว่ากลับจากดับไปแล้วกลับมาดัง

แต่ก็ใช้คำว่ากลับมาดังได้อีกครั้งหนึ่ง

เขาบอกว่าปีนี้ต้องยอมรับว่าวงการบันเทิงของเราเนี่ย
มีมีคนที่แบบว่าอย่างเป๊กเป๊กผลิตโชค

ก็แผ่วลงไปเยอะวันนี้ไทยรัฐก็รวบรวมมาให้ว่า
ถูกดึงมาเป็นศิลปินเดี่ยวตอนนั้นก็เคยดังสุดก็คือไม่มีใครรู้หรือแค่ขำ
ก็อยู่ดีเป๊กก็หายไปจากวงการบันเทิงเรียกว่าหายไปเลย

จนในที่สุดเป๊กกลับมาได้ด้วยอีกหนึ่งรายการเท่านั้นเอง
หน้ากากนักร้อง ซี ซั่นหนึ่ง ถูก จนถึงวันนี้ถึงขนาดต้องมาจัดคอนส่งคอนเสิร์ตให้เขาพรีเซน เตอร์พรีเซนเตอร์ ดู ฮอตกว่าพี่ทอมอีกเนาะงาน เยอะมากเลยอะเออ
ใครจะไปเชื่อว่าการไปออกรายการรายการหนึ่งเปลี่ยนชีวิตเขาได้กลายเป็นแบบว่า
เป็นหน้ากากจิงโจ้ แล้วก็ดังแบบว่าดังเหมือนศิลปินอันดับต้นแฟนคลับหนาแน่นไปเลย
คิวงานแน่นแล้วแน่นอีกแน่นแล้วแน่นอีกแน่น
แน่นอีกต่อไปนะฮะคนที่สองไอ้นุ้ย ดีต้องไปเรียกคุณนุ้ยแล้วทุกวันนี้ คุณนุ้ย
ที่จริงนุ้ยแกไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าดีเจแล้วฉันขอยึดตำแหน่งนี้คืนมาตั้งนานแล้วนะฮะ
คือนุ้ยหัวทองเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นนักข่าวประจำเอ่อ
รายการแฉแต่เช้าเป็นนักข่าวก่อน
นะฮะแล้วก็ ไม่ได้อยู่ข้างหน้าด้วย
หนูก็เลยดึงมันมาบอกมาช่วยอ่านข่าวแทนฉันหน่อย
นึกออกป่ะก็เลยไปเอามาเป็นเอ่อ
มาร่วมเป็นพิธีกรตั้งแต่แฉแต่เช้า

วันหนึ่งเขาก็ขอออกจากแกมมี่

ปรากฏว่าเขาออกไปปุ๊บเนี่ย

คาแรคเตอร์ของนุ้ยเนี่ยได้รับโอกาสดี
เป็นดีเจด้วยแล้วก็ออกมารับงานอิสระ
โดยค่อยเบนเข็มไปเป็นเซลปในละคร
ไปเริ่มไปเล่นละครเป็นเล็กมา
โพลิพัสเนี่ยคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาเข้ามาเล่นละครแรกเลยล่ะ
ต้องยอมรับว่านุ้ยกลายเป็นอีกหนึ่งคน
ไม่รู้กี่รายการตอนนี้
ของมดดำเออไม่มีปัญหา ไม่ต้องพูดนะฮะ ไม่ต้องพูด
ต่อไปอีกหนึ่งคนที่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะกลับมาดังได้จริง
เพราะว่ารู้ไหมไปอยู่เมืองจีนตั้งนมนาน
เราก็โอ้โหอะไม่รู้ไม่รู้

ก็คือเต้ยก็ที่เขาจะแต่งงานกันเนี่ย

เกิร์ลกรุ๊ปที่ประเทศจีนตอนนั้นหลายคนจับตามอง

พี่มดหนูกลับมาอยู่เมืองไทยดีกว่า

ตามล่าฝันเส้นทางนักร้องอยู่สองปี

แบบเอาละฉันไม่สวยแล้ว

แล้วก็บ้าให้ทะลุพิกัดเลยจริง
นะในที่สุดนางก็เริ่มเปล่งประกายให้
เนี่ยก็เอานางไปคู่กับแพทย์นับประพาไง

บอกว่าบ้าก็ต้อง บ้าให้ถึงที่สุดไม่กินทาง สวยแล้ว

นะฮะแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานจนในที่สุด
ออกรายการ The Mask ก็ทำให้นางเนี่ยกลับมาฐานะนัก ร้องที่ดังจริงๆเลย คุณบอมธ นินคุณบอมธนิน โม่ เป็นโม่เป็นโม่บอมบอมธนินบอมธนินบอมธนิน เห็นก็บอกบอมกลับมาเล่นดีมากนะเรื่องนี้ดีไหม โอ้ฉันเล่นด้วยฉันเล่นด้วย เรื่องอะไร เธอ เดือนประดับดาวเขาว่ากระเทาะหินออกมาแล้ว ต้อง ให้เครดิตโดนัทเลยนะอันเนี้ย บอก ให้ อืม เหรอ ซึ่งบอมเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาจากเขาบอก robot ไม่ robot แล้วใช่ไหม ไม่ โลใช่ไหมอะไรแอง จี้เราทำอย่างนั้นหมายความว่า อะไร อืม อืม อันนี้ดีแล้วเขา หลังจาก ที่ดู อันนี้ ดูดู งาน เก่าเขา นะคืออย่างนี้ บทมันไกลตัว บอมอะที่ผ่านมาเนี่ย ก็ท่าเขาไง ที่ เหลือ ตาเหลือครึ่ง ฟ้าไงเออเออ เออ

แล้วก็โดนัทเนี่ยเป็นคนที่เวลาแสดงเนี่ย

กบสุวนันคงยิ่งเนี่ยแหละ
กบสุวนันเนี่ยถือว่าเป็นดาราที่กลับมาตอนนั้นเล่นละคร

คุณเชื่อไหมเรตติ้งก็ยังเป็นเรตติ้งที่สูงสูงมากเลยนะฮะ

ต้องยอมรับน้ำเสาะทรายเนี่ยกลับมาเล่นคู่กับคุณหนุ่มสอนรามอีกครั้งหนึ่ง

ใบเฟิร์นก็ต้องยอมรับตอนนั้นอยู่ช่องเจ็ดไม่ดัง
ก้านแก้วเรื่องเดียวอยู่เลยอยู่หมัดเลย

เชียร์ที่คำพรตอนนั้นออกจากช่องเจ็ดหมดสัญญาช่องเจ็ดย้ายมาช่องสาม

ก็ดังแล้วดังอีกดังแล้ว กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เลย ใช่

เป็นนักร้องเป็นนางบ่งนางแบบมาตลอดนะ

ก็ถือว่ารวยอะนะฮะ
เขาก็ถึงไปเรียนจบปริญญาที่ประเทศเนเทอร์แลนด์

มาริยาที่ร้องเพลงบุ้งบุ้งเหรอบุ๋ง เพลงอะไรแองจี้ บุ๋งบุ๋งบุ๋งแล้วก็นางก็เป็นนางแบบอยู่สังกัดพี่ตือเนี่ยแหละมาตั้งนานแล้วนางกลับมา อะไรไม่รู้ร้อง บุ๋ง
ตัวแทนของคนไทยที่คนไทยทั้งประเทศ

แต่เขา เดี๋ยวไปเล่นละครผีไงของค่าย ที่ของพี่ต่ายไงพี่ต่ายเขาไปเป็นผู้จัดช่องใหม่
ตายไหนอ๋อตายตายตายนัทพลก็ต้องดู ช่องวัน ช่องวัน ช่องวัน
ซึ่งในปีนี้ก็จะได้เห็นพิงกี้กลับมาทวงบันลังนางเอกแถวหน้าอีกครั้งหนึ่ง
บอกมาลุ้นพิงกี้สาวิกากันว่าพิงกี้จะกลับมาได้แค่ไหนเนาะ
ก่อนไปคุณแอนทองผสมเขาไปฮานีมูลกับแฟนเขา
ปรากฏว่ารู้สึกว่าเขาไป อย่าใช้คำว่าฮันนีมูล ฮันนีมูลเหรอ
ไปเที่ยวแล้วกันเขายังไม่แต่งงาน ไปเที่ยวพักผ่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รูปดูรูปกับคุณเอธินพันธ์เนี่ยจะแปลกอยู่ดีเขาบอกประสบการณ์เนี่ย
ขณะที่ไปชมละครเวที คุณแอนไปถึงปุ๊บถูกเจ้าหน้าที่เนี่ย
ลากไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มพร้อมให้นั่งแถวหน้าด้วย
หลังชมจบยังได้ถ่ายภาพกับนักแสดงอีกด้วย
เจ้าตัวโพสต์บอกว่าเดินเข้ามาดูละครเวทีตำนานรักทัชมาฮาว
นะฮะหรือตัวเองเรียกง่ายเลยเจ้าหน้าที่ก็ลากไปหลังเวที
แล้วก็ส่งภาษาอินเดียกันไปกันมาให้ฝ่ายเสื้อผ้าเนี่ย
สามนางจับคุณไอแอนเนี่ยเปลี่ยนชุดโบกหน้าใส่วิกแต่งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปนั่งละคร

จัดที่นั่งให้หน้าสุดเด่นสุด
นะฮะเหมือนประหนึ่งมหารานีมานั่งดูละครเลยล่ะ

ปุ๊บนางลากเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ฉอถอดหมดเลยค่ะถอดคืนค่ะ

พรุ่งนี้กลับมา กับข่าวใส่ไข่ ฮะไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะ หกโมงเย็นนะพรุ่งนี้นะนะวันนี้หกโมงเย็นนะครับวันนี้ ลาไปก่อน ครับ วันนี้มาเร็ว ค่ะ